คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ก็ลือกันมาสักพักหนึ่งตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าจะ มีคำสั่งเด้งคำสั่งย้ายพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ค่ะ
คนส่งไลน์มาถามกันเยอะมากว่าจริงหรือเปล่า เพราะว่าผลงานหลังๆเนี่ยผลงานเยอะมากนะ
แต่ว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีคำสั่งออกมาจริงๆนะคะ มีคำสั่งย้ายออกมาจริงๆนักข่าวของเราพยายามจะถาม ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวรอผบตรเป็นคนออกมาให้ข่าวเองแต่ ว่าตัวพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เนี่ยค่ะตอนนี้ก็เหมือนกับ ค่ะ
คือเงียบไปหมดเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคือนิ่งไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งย้ายนะคะ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
เข้ามาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
เนื้อหาคำสั่งก็คือเพื่อให้การปฏิบัติราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบเอ็ด
แห่งพระราชบัญญัติแห่งชาติปี สองพันห้า
ข้อแปดวงเล็บหนึ่งแห่งระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าด้วยการสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติหน้าที่ราชการภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติปี สองพันห้า
ให้พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ปฏิบัติหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่อาคารหนึ่งชั้นยี่สิบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบหมาย
คือกระแสข่าวมีมาตั้งแต่เมื่อวานสักระยะหนึ่งแล้ว สุดท้ายแล้วก็มีคำสั่งออกมาจริงๆนะคะ
คือหลังจากช่วงบ่ายหลังพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เข้าประชุมมาตรการสงกรานต์ร่วมกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครติดต่อกับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ได้เลยก็สอดคล้องกับช่องทางการข่าวที่มีการเผยแพร่ข่าวสารของเจ้าตัว
ตลอดทั้งคืนทั้งวันสุดท้ายก็มีคำสั่งย้ายช่วงบ่ายวันนี้มีคำสั่งออกมาจริงๆไม่ใช่ข่าวลือแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่านักข่าวของเราพยายามถาม ถามท่านผบตรพยายามโทรศัพท์ไปติดต่อไปติดต่อไม่ได้นะคะ โฆษกรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าไม่สามารถให้เหตุผลอะไรได้ไม่สามารถให้ข้อืม ค่ะ อมูลอะไรได้ให้รอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ออกมาให้ข่าว
ที่ผ่านมาได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือหนึ่งเก้าหนึ่งด้วยนะคะ
แล้วก็เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตามลำดับนะคะก็เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเรื่อย
แต่ก็มีข้อคอรหาอยู่บ้างเรื่องของการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์
เพื่อปูทางให้เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วอะค่ะ
เนี่ยนะคะก็อายุแค่สี่สิบแปดก็ติดยศพลตำรวจโทแล้วอะค่ะ

เคยมีคนพูดว่าแบ็คดีหรือเปล่าที่ก่อนหน้านี้มีวลีเด็ดออกมาว่า
ยศพลตำรวจเอกยังต้องกลัวพันธุ์ตำรวจตรีหรืออะไรอย่างนี้
อะไรแบบนี้ก็มีเสียงคอรหาอยู่เล็กน้อย
คือพลตำรวจโทษสุรเชษฐหักพานมีตำแหน่งเป็นรองผู้มนุยการ
ศูนย์ปรับรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศด้วยนะคะ
รับผิดชอบงานโอ้โหสิบสามด้านนะคะ
ซึ่งถ้าถามว่าในทางการข่าวที่เราอ่านข่าวกันเนี่ยนะ

ก็คือระยะหลังเจอแต่ชื่อเขาเอาอย่างนี้ดีกว่า

ก็รับผิดชอบงานอย่างที่บอกนะคะสิบสามด้านยกตัวอย่างนะ
ความผิดเกี่ยวกับพวกโรแมนสแกมจำได้ไหมที่เราเล่าข่าวไป
เรื่องของการช่อกงออนไลน์ เงินกู้นอกระบบ ค่ะ
สิ่งต่างเหล่านี้นะคะก็คือพลตำรวจโทษสุรเชษก็เคยดูแล
ที่ผ่านมาเคยมีข่าวข้อคอรหาเรื่องเป็นนายตำรวจ
ที่มียศพลตำรวจรีแต่ใหญ่กว่าพลตำรวจเอกอย่างที่คุณรัชพรบอก
ก็เป็นกระแสข่าวติงมาเจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธตลอดนะคะ
แล้วก็มีข้อคอรหาเกี่ยวกับการทำบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจ
ระดับชั้นที่เจ้าตัวเหมือนกับเข้าไปเกี่ยวข้อง
จนสุดท้ายตัวเองถูกสั่งย้ายด่วนออกจากหน่วยงานต้นสังกัดเดิม
ค่ะจากตำแหน่งเดิมทันทีนะคะ
ก็รอผบตรมาชี้แจงก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวก็ต้องมีคำชี้แจงออกมาล่ะว่าเกิดอะไรกันขึ้น